จากไปของนักร้องลูกทุ่งหมอลำระดับตำนานพรศักดิ์สองแสงนะครับ
ซึ่งพี่เบิร์ดทงชัยแม่อินไตเคยร่วมเวทีกันปีปีสามสิบ
สองคนสองคมพี่เบิร์ตร่วมแสดงความอาลัยให้กับพรศักดิ์ส่องแสงด้วยครับ
เบิร์ดในฐานะของผู้ที่เคยร่วมงานกับคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณคุณพรศักดิ์ ส่องแสงอีกครั้งนะครับ
ที่ ทำให้เบิร์ตได้ร่วมงานกับคุณพรศักดิ์สองแสง
ทำให้ได้เรียนรู้กิจกรรมต่างที่ดีบนเวที
ทำอย่างไรให้คนดูมีความสุขครับ
คุณพรศักดิ์ ส่องแสงเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะครับ

เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี
ขอให้ผลบุญที่คุณพรศักดิ์ส่องแสงได้ทำไว้นะครับ
ขอให้กลับไปดูแลคุณพรศักดิ์สองแสง
ให้อยู่ในที่ที่ดีให้อยู่ในที่ที่มีความสุข

ขอให้คุณพระคุณเจ้ามารับคุณพรศักดิ์ของแสง
ไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะครับ
เบิร์ตขอลาคุณพรศักดิ์ส่องแสงตรงนี้เลยนะครับ

เคยร่วมเวทีสองคนสองคมเมื่อปี สองพันห้า

ส่วนการจากไปของคุณพรศักดิ์ส่องแสง
นักร้องลูกทุ่งระดับตำนาน
ไปมามีคนเออเอาเอาเลขเกี่ยวกับคุณพรศักดิ์อะ

ในการที่จะรอลุ้นช่วงบ่ายวันนี้
เลขอะไรบ้างอายุพี่พรศักดิ์ฮะ
พรศักดิ์ส่องแสงอายุหกสิบเอ็ดปี
นั่นเรื่องหนึ่ง วันเกิดเท่าไหร่นะ ครับ

หรือเวลาเสียชีวิต ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพัน
นี่ก็ขอร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไป
ของพี่พรศักดิ์ส่องแสงด้วยอีกคนครับ